มาติดตามสภาพอากาศอย่างต่อเนื่องเลยนะครับในจับตาเตือนภัยกับผม
ในจับตาเตือนไพรกับฮุบตนนพิศิศมหันว์
ทางการมีการสั่งอพยพประชาชนราว เก้าพัน คนไปอยู่ที่ปลอดภัย
ระงับเที่ยวบินขาขึ้นแล้วก็ขาลงตามแนวพายุกว่าหนึ่งร้อยเที่ยวบินนะครับ
ตอนนี้ดังนั้นใครที่จะเดินทางไปในบริเวณดังกล่าวในช่วงสัปดาห์นี้
ถึงแม้ว่ามีการคาดการณ์ว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปพายุจะสลายตัวแล้วก็ออกจากประเทศญี่ปุ่น
แต่ผลพวงที่ตามมาก็คือภัยทางธรรมชาติต่างดังนั้นใครจะไปญี่ปุ่นหลังจากนี้ต้องตรวจสอบสถานการณ์ด้วย
ว่าจุดไหนเที่ยวได้จุดไหนเที่ยวไม่ได้
ทีนี้เดี๋ยวมาดูกันหน่อยนะครับว่าการคาดการณ์สถานการณ์พายุลูกนี้เป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ
ล่าสุดตอนนี้จากการตรวจสอบเนี่ยนะครับพายุลูกนี้นั้นได้อ่อนกำลังลงอย่างต่อเนื่องนะครับ
ทางชายฝั่งทางทิศตะวันตกของประเทศญี่ปุ่น
การว่าช่วงเช้าวันพรุ่งนี้จะขึ้นฝั่งอีกครั้งหนึ่ง

แล้วก็มีทิศทางเบี่ยงไปทางทิศตะวันออกลงทะเลอีกครั้งหนึ่ง
แถวบริเวณเซ็นไดแล้วก็จะสลายตัวกลายเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำ

คาดการณ์แบบนี้นะครับว่าในช่วงวันที่สิบสามนั้น
จะมีการก่อตัวของหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงเลยทีเดียวนะครับแถวบริเวณทะเลเหลืองหลังจากนั้นครับจะสามารถ
แถว
หลีใต้ครับและหลังจากนั้นก็จะลงทะเลอีกครั้งหนึ่งแน่นอนเลยครับว่า depression แบบนี้สามารถที่จะหอบเอากลุ่มฝนมาตก
กระจายตัวหลายจุดเลยทีเดียวในบริเวณเกาหลีใต้ด้วย
เพาะช่วงสิบสี่ใครที่จะเดินทางไปช่วงดังกล่าว
ก็ติดตามด้วยนะครับส่วนเมืองไทยของเราครับ
ที่เห็นอยู่นี้คือร่องฝนนะครับที่เกิดจากหย่อมความกดอากาศต่ำสองหย่อม
อมนี้ครับน่าสนใจเลยทีเดียวเพราะว่าจะเป็นตัวเหนียวนำ
ทำให้หลังจากนี้เป็นต้นไปภาคเหนือฝั่งตะวันออกอีสานตอนบน
อาจจะมีฝนตกหนักอีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวเรามาดูครับ
คาดการณ์สถานการณ์ฝนหลังจากนี้เป็นอย่างไรภาพนี้ครับ
เป็นการคาดการณ์ลักษณะการตกของฝนนะครับสีแดงคือตกหนักหน่อยนะครับ
สีเหลืองลองลงมาสีเขียวครับคือตกเบา
จะสังเกตว่าบริเวณทางตอนบนครับจะเริ่มมีแดงก่อตัวขึ้นค่อนข้างเยอะ
ทีเดียวนะครับโดยพบว่าจะปกคลุมพื้นที่ภาคเหนือฝั่งตะวันออก
แล้วก็ในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนบนในช่วงหลังจากวันพรุ่งนี้เป็นต้นไป
อยู่บริเวณดังกล่าวจุดที่เสี่ยงที่จะเจอน้ำท่วมบ่อย
อาจจะต้องติดตามประกาศเตือนภัยจากทางราชการอย่างต่อเนื่องนะครับ
และนี่คือทั้งหมดของจับตาเตือนภัยครับผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ